คดีที่นายสุรสิทธิ์พระศักดิ์วัยสี่สิบปีเป็นชาวจังหวัดศรีสเกต
พิการแขนขาลีบเป็นโปรลิโอ
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงของปู่ฤษีตาไฟ อืม
เขาก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
โดยครอบครัวของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่ง

ตอนที่ลูกสาวเขาไปทำพิธีสะดอกเคราะห์ด้วย
แล้ววันที่มามอบตัวเนี่ยก็โอ้โห

คือลักษณะเหมือนคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย

อย่างนี้จะไปข่มขืนใครได้ยังไง

ตอนนี้ประกันตัวออกมาสู้คดีอยู่นะครับ

แต่ว่ามีรายงานว่าที่สุดแล้วนายสุรสิทธิ์เนี่ย
ที่ตอนแรกปฏิเสธนะครับ
ก็ได้บอกกับตำรวจ

แต่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับเด็กสาววัย๑๗
ที่มาสะดอกเคราะห์กับเขาในคืนนั้น
ช่วง๒๖๒๗สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย

เด็กสาวเป็นฝ่ายเริ่มทั้งสี่ครั้ง
โดยมีผู้ชายชื่อนายทวีที่จะเป็นคนขับรถมารับมาส่ง
แล้วก็หาผู้ที่ดวงไม่ดีต้องสะดอกเคราะห์
พามาให้นายสุรสิทธิ์
ตอนนี้เขาก็เก็บตัวเงียบระหว่างสู้คดี

แต่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเรายังเกาะติดเรื่องนี้
เพราะมุมหนึ่งมันก็ต้องดูนะว่า
ตกลงแล้วนายสุรสิทธิ์พระศักดิ์
หรือว่าฤษีตาไฟวัยสี่สิบปีเนี่ย
เขาจะสามารถข่มขืน
หรือว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศกับคนอื่นได้ไหม

คนที่พิการแบบนี้ลักษณะแบบนี้

เพราะว่าประสาทสัมผัส

แขนขาร่างกายเนี่ยมันคนละส่วนกัน
แต่คุณจะไปมีด้วยท่าทางไหน

อีกเรื่องหนึ่งแต่อวัยวะเพศเนี่ย

เพราะว่าที่มันรีบเนี่ยมันแค่แขนกับขา

ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์กับนายสุรสิทธิ์
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

แล้วนายสุรสิทธิ์เอง การเคลื่อนไหวของร่างกายมันไม่ได้หนักเหมือนนี่เลยนะเนี่ยวันที่ไปหาตำรวจแล้วเราเห็นตามภาพเนี่ย
ครับผู้ที่ออกมาเปิดเผยกับเราก็เป็น

ที่เขาเห็นข่าวแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าตอนที่ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์

จังหวัดศรีสเกตที่หมู่บ้านตาเอก

กับร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ

อดีตครูคนนี้นะแต่ไม่เจอ

ไปนั่งจับกลุ่มคุยกับเพื่อนอยู่นะ

แต่เธอปฏิเสธทันทีบอกว่าไม่รู้จัก

แล้วก็ปิดประตูบ้านไปทันที

แต่เราก็ได้สอบถามชาวบ้านในพื้นที่

ที่ผ่านมาเห็นว่ามีหญิงสาวหน้าตาดี

ที่บ้านของอดีตครูคนนี้เป็นประจำ

นายทวีที่อยู่ในข่าว

ร่างทรงปู่ฤษีที่บ้านหลังนี้
พามาจากบ้านที่อำเภอกันธรารม

ทำไมไอ้พิธีสะดอกเคราะห์เนี่ย

มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า

แต่เป็นการทำตอนที่มีคนหลายคน

แล้วเป็นสาวหน้าตาดี

เป็นพิการโปรลิโออะไรเนี่ย

เพราะหากให้ไปเธอก็รู้ว่า

เพราะรู้ข่าวมาว่าปู่ฤษีคนนี้
มีพฤติกรรมที่ไม่ดี

แต่เนี่ยเขามีครกมีคลิปเปิดเผยออกมาว่า

หมุนเหมือนช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลือตัวเองได้บ้างระดับหนึ่ง
ไม่เหมือนวันที่ไปสถานีตำรวจ

ใช่ค่ะมีผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ

เคยทำพิธีกับร่างทรงปู่ฤษีเมื่อสองปีก่อนเหมือนกัน
คือการเชื่อมโยงก็มาจากอดีตข้าราชการครูคนนี้แหละ

ก็พาหลานสาวมาทำพิธีที่บ้านของอดีตครูคนนี้
เพราะว่าร่างทรงปู่ฤษีเนี่ยมาทักบอกว่าหลานสาวมีเคราะห์นะ
ซึ่งเธอก็มองว่ามันตรงเพราะว่าตอนนั้นพอดีหลานสาวป่วยพอดี
ก็เลยพามาเพราะว่าอดีตครูที่นับถือปู่ฤษีเนี่ยก็เป็นคนบ้านเดียวกัน

ดื่มน้ำสาบานก็มีครอบครูก็มี
ซึ่งปู่ฤษีเนี่ยจะให้หลานสาวเธอขึ้นไปทำพิธีในที่ลับตาแบบสองต่อสอง ตอนแรกเธอก็จะตามไปด้วย
ค่ะ ปู่ฤาษีโวยวายเลย ไม่ให้ขึ้น โวยวายเลยโวยวายขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเสียพิธีไม่ให้ขึ้น เห็นอย่างเงี้ยโวยวายได้

ไม่รู้เลยว่าหลานขึ้นไปเนี่ยสะดอกเคราะห์อะไรยังไงกันบ้าง
โดยมารู้ทีหลังคือหลานเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่ขึ้นไปทำพิธีเนี่ยโดนให้ถลกเสื้อขึ้นไปถึงราวนม
แล้วก็ถูกลวนลามด้วยการจับหน้าอก
ลวนลามด้วยการจับอวัยวะเพศ
แล้วบังคับให้เข้าไปกอดด้วย
หลานสาวก็บอกกับปู่ฤษีนะว่า
ทำแบบนี้มันจะทำให้พิธีเสื่อมหรือเปล่า
ร่างทรงปู่ฤษีไม่สนใจลวนลามต่อ
แล้วก็บอกให้มากอดข่มขู่ด้วยบอกว่า
ถ้าไม่ยอมทำเนี่ยครอบครัวจะได้รับสิ่งชั่วร้าย
ตกลงสะดอกเคราะห์หรือว่านี่คือใส่เคราะห์ให้เขา
เสร็จปุ๊บก็ค่อยปล่อยลงมา

ก็โดนขู่มาแบบนี้ก็กลัวก็เลยยอมทำตาม
แต่ไม่ได้มีการข่มขืนเกิดขึ้น

แต่ว่าหลานเนี่ยซึมจนในคนในครอบครัว

ก็พยายามพูดคุยคาดคันสุดท้ายก็ได้รับคำตอบเป็นเรื่องราวนี่แหละค่ะว่า
ลวนลามแล้วก็ล่วงละเมิดแบบนี้
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับอดีตครูที่เป็นคนบ้านเดียวกันฟังว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้น
ปรากฏว่าอดีตครูคนนี้บอกว่าไม่เชื่อ
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นไม่จริงที่พูดมาไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้
เพราะมาทำพิธีที่บ้านของอดีตครูคนนี้เนี่ย
ถูกต้องเจ้าตัวเนี่ยก็เลยน้าสาวเนี่ยก็เลยรู้สึกท้อแท้มากไม่มีใครเชื่อเลย
เพราะว่าหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ๊ย
เขาพิการเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่น้าสาวคนนี้พูดเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นความจริงเลยทุกอย่างมันคือการแสดง
ร่างทรงปู่ฤษีคนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้
แขนก็ขยับได้ขาก็ได้นิ้วมือก็ขยับได้ปกติ

เพราะว่าจะพิมพ์ข้อความมาข่มขู่หลานสาวประจำเลยถ้ารู้ว่านำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟัง
คือแขนขาลีบนั่นแหละแต่มันไม่ได้หนักถึงขั้นแบบโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย
ช่วยเหลือตัวเองด้วยได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญร่างทรงปู่ฤษีคนนี้ก็พูดจาฟังรู้เรื่อง
หน้าตาไม่ได้บูดเบี้ยวเหมือนตอนที่ปรากฏในข่าวเหมือนตอนที่เราเห็นไปสถานีตำรวจ
ซึ่งเธอยืนยันเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นออกทีวีไปเนี่ยมันคือการแสดงตบตาทั้งนั้น
เพราะว่าเธอเห็นกับตามาแล้วทุกครั้งที่ทำพิธีก็ช่วยเหลือตัวเองได้พูดจารู้เรื่องหน้าตาไม่ได้บูดเบี้ยวบิดเบี้ยวแต่อย่างใด
และที่สำคัญก็มีอาจารย์หญิงในอำเภอภูสิงห์อีกคนนึงมาทำพิธีแล้วถูกลวนลามแบบนี้อีกเหมือนกัน
เขาก็ให้เข้าห้องสองต่อสอง คนอื่นเข้าไปเขาก็ไม่ให้ขึ้น
ทำไมครับผม ไม่รู้เขาโวยวายเขาโมโหเขา
วยวายเขาไล่ลงมาอย่างเดียว

มันไม่กล้าขึ้นไงคะมันกลัว
มันก็บอกว่าน้าขึ้นไปเป็นเพื่อนหน่อย
เขาก็บอกว่าขึ้นไปไม่ได้คนอื่นไม่ให้ขึ้นให้
ขึ้นแต่ไอ้เนี่ยคนเดียวขึ้นไปขึ้นไป

เอาเสื้อขึ้น
ขึ้นขนาดเนี้ย ครับ
มันก็บอกว่าเขาลวนลามมัน
จับมันเขาจับทุกอย่างเขาใช้มือเขา
จับไอ้เฟิร์นอะจับรุน

อะไรอาจารย์จะทำแบบนี้เหรอ
ร่างกายเขาเหมือนเขา
พิการจริงแต่มันไม่ได้รุนแรงขนาด
หน้าเขาจะไม่บิดหน้าเขาจะเหมือน

ก็ชินเป็นไงคะก็รู้เรื่องกัน

แต่มันก็ฟังออกนะคะ
มันไม่ใช่เหมือนที่เขาออกข่าวออกสื่อ
มันไม่ใช่

ได้ไงตั้งแปดชั่วโมง
จากทั้งสองฝ่ายที่ส่งไปตรวจประกอบสำนวนคดีอยู่นะคะ
อันนี้คือกรณีของคดีที่พ่อของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีเขาแจ้งความเอาไว้
ก็รอการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ